สนับสนุนโดยแอนตาซินเยลโรคกระเพาะอาหารท้องอืดจุกเสียดแน่นแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อนแอนตาซินเยล
ทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ
ออกไปออกไป
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้จริงๆแล้วเหตุใหญ่เนี่ยนะคะจะไปอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ
จากการที่ได้ฟังรายงานข่าวกันไปแล้วก็เดินไปเพื่อที่จะมีการยื่นหนังสือประชิดติดกับทำเนียบนะคะ
แต่ว่าอีกจุดหนึ่งค่ะในช่วงเย็นก็เกิดการกระทบกระทั่งกันจะเรียกว่าปะทะก็ก้ำก้ำกึ่งกึ่งนะคะ
แต่ว่าก็เอาล่ะคือเกิดการกระทบกระทั่งกันค่อนข้างค่อนข้างรุนแรงนะคะแล้วก็ในส่วนของพื้นที่เนี่ยก็คือเกิดขึ้นที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ
จริงแล้วตั้งแต่ตอนแรกถ้าคุณผู้ชมได้ตามข่าวจริงๆจุดนี้ก็เป็นจุดที่นักข่าวไปเยอะเพราะว่ามีอยู่สองกลุ่มซึ่งต่างจุดยืนกันจะไปใช้พื้นที่เดียวกันคือลานพ่อขุนนะคะ
แต่ทีนี้ในส่วนของลำดับเวลาถ้าเราดูจากลำดับเวลาก็จะเป็นไปตามข่าวเลยว่าคือกลุ่มปกป้องสถาบันเนี่ยจะไปในช่วงบ่ายแล้วก็คาดการณ์กันว่าน่าจะจบ ก็จะเป็นพื้นที่ของกลุ่มเครือข่ายประชาธิปไตยของมอรามเพื่อที่จะไปใช้พื้นที่ลานพ่อขุนเหมือนกัน
แต่ทีนี้พอหลังจากแถลงข่าวเสร็จเนี่ยนะคะทางกลุ่มก็บอกว่าก็จะอยู่เพื่อที่จะรอฟังว่าอีกกลุ่มหนึ่งที่จะมาตอนเย็นนั้นจะพูดอะไรบ้าง
ไปอยู่ที่สำนักงานอายการขออภัยสำนักงานอธิการบดี
ทีนี้พอไปตรงนั้นเสร็จแล้วภาพที่คุณผู้ชมเห็นส่วนใหญ่มันจะถ่ายจังหวะ
ตอนที่นักข่าวเป็นกลุ่มเลยนะคะนักข่าวค่อยถอยมาแบบถอยกล้องมาถอยกล้องมา
แล้วก็จะมีกลุ่มของผู้ปกป้องสถาบันเนี่ยค่อยเดินด่าหน้าเข้ามา
จนกระทั่งประชิดแล้วก็เกิดกระทบกระทั่งกันที่รถกระบะของน้องๆนักศึกษา
ซึ่งอยู่ที่หน้าสำนักอธิการบดีทำให้ วุ่นวายมาก
วุ่นวายจริงค่ะเมื่อวานนี้ก่อนจะไปอนุสวรีคือจุดนี้คือจุดที่วุ่นวายแล้วก็ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงค่ำ
แต่ทีนี้ วันนี้ถ้าเอาอย่างเป็นทางการนะคะในส่วนของกอรชเนี่ยได้มีการแถลงข่าวแล้วบอกว่าต้องดูทั้งสองฝั่ง
เพราะก่อนเกิดภาพนี้มีภาพอื่นเกิดขึ้นด้วยก็คือมีกลุ่มนักเรียนนะคะที่ไปชูสามนิ้ว
อาจจะไปพูดในสิ่งที่เขาไม่เห็นตรงกันแล้วก็ระหว่างทางในการเดินมาก็มีการพูดซึ่ง
ซึ่งอาจจะมองได้ว่ามันก็กระทบจิตใจคนที่เป็นฝั่งของกลุ่มปกป้องสถาบัน
ก็เลยทำให้เกิดปะทะกันขึ้นมา
อันนี้เล่าเรื่องแบบพยายามจะใช้ พยายามจะใช้คำพูดนี้
ไม่แน่ใจนะคะว่าจะเป็นคำพูดที่ถูกต้องเข้าหูไม่เข้าหูฝั่งไหน
แต่ทีนี้เราลองมาพิสูจน์เรื่องนี้กันว่า
ตกลงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่มรามเมื่อเย็นวานเป็นอย่างไร
เพื่อความสบายใจของแขกที่มาแขกอีกด้านหนึ่งเราจะต่อสายคุยกันนะคะ
แขกที่มาคือท่านแรกตัวแทนกลุ่มภาคีเครือข่าย
เพื่อปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะคุณพานสุวรรณแก้ว
ท่านถัดมาค่ะเป็นสิทธิ์เก่ามหาวิทยาลัยรามคำแหง
แต่คนน่าจะคุ้นคุ้นกันทั้งคุ้นหน้าคุ้นชื่อนะคะ
ว่าอยู่ในคณะทำงานของรัฐมนตรีช่วยคมนาคม
คือคุณถาวรเสนเนียมนะคะคุณธินกรปลอดภัย

สวัสดีครับ ใน
ในช่วงที่สองของรายการเราจะต้องต่อสายทางฝั่งนักศึกษารามนะคะ

เพราะสองด้านต้องได้คุยเหมือนกัน

เหตุการณ์เมื่อวานเกินกว่าที่ประเมินไว้ไหมว่าอาจจะเกิดขึ้น

วันนี้ต้องขอบคุณรายการนี้มากเลยนะครับ
ที่ทำให้เราได้ออกมาพูดบ้าง
เพราะในสื่อโซเชียลเนี่ยมีแต่เรื่องลบทั้งนั้นเลย
แต่ไม่มีใครรู้ว่าเหตุการณ์บางเหตุการณ์เนี่ยมันมีที่มาและเชื่อมโยงกันยังไง
วันนี้พวกเราขอมาพูดข้อเท็จจริงนะครับ
ใครเชื่อไม่เชื่อก็ตามใจ ครับ ค่ะ
เป็นเรื่องของวิจารณญาณของแต่ละคนแล้วกัน
ไม่ได้มาแก้ตัวแน่นอนครับ
เหตุการณ์เมื่อวานนี้เราเราเผื่อไว้ไหมคะว่าอาจจะเกิดกระทบกันขนาดนั้น
เราก็เราก็กลัวเหมือนกัน
เพราะว่าเราก่อนหน้านี้เราประกาศก่อนที่แถลงข่าวเราก็บอกว่า
ชัดเจนครับว่าเราไม่ได้มีประสงค์ที่จะสร้างความรุนแรงหรือให้เกิดความรุนแรงเกิดขึ้น
แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่า วันที่เราจัดงานเนี่ย
เราได้บอกกับพี่สื่อมวลชนนะครับ
ล่วงหน้าสองสามวันนะครับ
ว่าจะจัดงานวันนี้แหละที่ลานพ่อขุนในช่วงบ่ายสองโมงครึ่งเป็นต้นไป ค่ะ
หลังจากนั้น พอมาถึงวันงานนะครับก็เพิ่งรู้ข่าว
ผมรู้ข่าวช่วงบ่ายแล้ว ว่ากลุ่ม อีกกลุ่มหนึ่งที่
กลุ่มคณะราชปีหกสามเนี่ยนะฮะเขาจะมาชุมนุม
ซึ่ง พอเรารู้ข่าวอันนี้อันนี้เรื่องจริงเลยนะฮะคุณจอมฝัน
พอเรารู้ข่าวว่ามันจะมีอย่างนั้นเราก็เกิดรู้สึกว่าเอ๊ะทำไม

จะไม่ให้มีพื้นที่ให้เราได้แสดงออกในความจงรักภักดีเลยหรือ

เมื่อวานมีอีเวนต์ใหญ่อะไรไหมของคณะราชหกสาม
ก็ไม่มีความอีเวนต์อะไรที่มันมากมาย
ปรากฏว่ามีการต่อสายจากรุ่นพี่ของเรานะครับที่เป็นสิทธิ์เก่า
เพราะว่าในขบวนของคณะราษฎรหกสามที่มาชุมนุมที่รามคำแหงเนี่ย มีคนลามอยู่ด้วย
มีสิทธิ์เก่าลามอยู่ด้วยมีสิทธิ์ปัจจุบันอยู่ด้วย
และรู้จักกันดีครับเพราะเป็นอยู่ในพื้นฐานของนักกิจกรรมด้วยกัน
ก็มีการต่อสายเข้าไปนะครับแล้วก็บอกว่าขอได้ไหม
ขอได้ไหมเลื่อนที่ได้ไหมหรือว่าเลื่อนวันได้ไหม
ทำไมต้องมาเจาะจงวันนี้วันที่มีกลุ่มพวกเราเนี่ยมาแสดงความจงรักภักดีเนี่ย
ปกป้องสถาบันเนี่ย ทำไมต้องทำแบบนี้
ถามนิดเดียวใครต่อสายหาใครคะ
รุ่นพี่ครับรุ่นพี่สิทธิ์เก่าอ่าครับ

ใช่คือในคณะคณะราชหกสามเนี่ยนะครับที่ที่จัดนั่นก็คือกลุ่ม กลุ่มรามคำแหง เพื่อประชาธิปไตยอะไรที่เขาเขาบอกนะครับ
ก็จะมีการจัดตั้งจาก กลุ่มรุ่นพี่กิจกรรมศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน

ไม่ครับรุ่นรุ่นพี่ที่เป็นสิทธิ์เก่านั่นแหละคุยด้วยกันครับผมที่ที่รู้จักนะฮะคุยคุยกันเลยครับ
เอางี้รุ่นพี่รุ่นพี่รุ่นน้องรามคำแหงคุยกัน

มันเลยออกมาเป็นว่าเขาเปลี่ยนสถานที่ดิฉันเข้าใจถูกไหม
ไม่ใช่ครับ ก็คือคุยกันว่าเอ๊ะถ้าเราเกิดมีการเพราะเราในภายในงานเนี่ย เรามีการแสดงออกถึงความจงรักภักดี มีการจัดเวที นะพี่เอกก็ช่วยในเรื่องของการประสานอะไรให้ครับกับน้องๆกับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีเวทีเล็กยัง อืมอืม ๆเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีซึ่งแน่นอนครับไม่ใช่ว่าแถลงข่าวแล้วจะจบเลย ค่ะ

ว่าหมารับใช้ ค่ะ ความรู้สึกณตอนนั้นนะผมเชื่อว่าทุกคนมีความรู้สึกร่วมกันหมดในที่เดียวกัน คือถ้าถ้าเราเรียกภาพได้เราเราเรียกขึ้นมาแล้ว ทีมงานบอกได้เลยนะคะ ทีนี้นอกนอกจากที่คุณพานสุวรรณบอกแล้วคุณธินกรคือจริงๆตอนที่เกิดเหตุเนี่ยสาเหตุที่แท้จริงของการเดินจากจุด ที่กลุ่มปกป้องสถาบันแล้วเดินไปที่รถกระบะของกลุ่มเครือข่าย ครับ ครับ

เป็นอนามัยเล็กที่ในหลวงท่านทรงไปสร้างไว้ให้
แม่ผมปู่ผมบอกผมเกิดที่นี่เกิดที่ในหลวงสร้างโรงพยาบาลให้เรา
คนสมัยก่อนเกิดหมอตำแยเนี่ยสิบคนรอดสักเจ็ดคนอีกสามคนก็ต้องเสียชีวิตอย่างเนี้ย
สิ่งเนี้ยสิ่งที่ผมสัมผัสได้
แล้วนั่นคือสามสถานะที่ผมดำรงอยู่
ผมไม่ขยายความนะครับเหตุการณ์เมื่อวานเนี่ย
ผมได้รับเชิญชวนจากน้องๆว่าน้องเนี่ยจะจัดกิจกรรมในรามคำแหง
ทั้งน้องที่เป็นอาชีวะทั้งไอ้น้องทศไอ้น้องกิจน้องพานเนี่ย
ซึ่งพวกเรามีความผูกพันกันมาก่อน
ไม่ใช่ผูกพันนะผูกพันกันมาเป็นสิบปีแล้ว ค่ะ
บอกว่าจัดในวันเมื่อวานวันที่ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมครับ ค่ะ
แจ้งผมมาประมาณสัก วันวันที่สิบเจ็ดสิบแปดนะครับ
พอวันที่ยี่สิบวันที่สิบเก้าเนี่ยผมก็ได้โทรไปหารุ่นพี่คนหนึ่ง
ซึ่งอยู่ในคณะราชเนี่ยหรือคณะอะไรก็แล้วแต่นะแล้วแต่ตั้งชื่อนะเป็นพี่ที่จริง
ก็เป็นรุ่นพี่ที่เคารพนับถือกัน
พี่เดี๋ยวผมจะเข้าไปร่วมด้วยนะแต่ดูดูนะ
อย่าให้น้องมันทะเลาะกันพี่
เพราะว่าต่างคนก็ต่างแสดงจุดยืนกัน

ถ้าคุณจอมฝันเห็นเนี่ย

มีความแตกต่างกันทางความคิดด้านการเมือง

เราก็รักกันรักใคร่สามัคคีกัน ยังคุยกันได้

พอเมื่อวานตอนเย็นสักบ่ายสองได้

ผมเห็นในผมเห็นในเพจก่อน ใน ค่ะค่ะ
มีนักข่าวส่งผมดูบอกเนี่ยตกลงคณะราษฎรหรืออะไรก็แล้ว

บอกเอาพี่ไหนคุยกันแล้วอะ

มามาแล้วมาพูดกัน ก็ผมก็บอกอย่างนั้นพี่ถ้าอย่างนั้นเราก็คงจะไม่เหลือความเป็นพี่น้องแล้วแหละ
เพราะดูแล้วตั้งใจแล้วอย่างนี้
คุณธินกรฉันขอขัดนิดเดียวคือเราจะไม่ได้เข้าเรื่องนี้เลยถ้าเราเราไม่ไม่เอาตอนจังหวะที่เกิดเหตุ
เรียนเข้าใจคือกำลังจะบอกว่าจริงมันมีการคุยกันแล้วแล้วเท่าที่ฟังคือกำลังจะบอกดิฉันว่าเหมือนมีมีการไม่ยอมกันในข้อตกลงถูก
การเจรจาในเชิงสันติวิธีแล้ว
ตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุถูกไหมคะพยายามจะบอกเรียนแบบนี้เอาเอางี้คือเรียนจะให้เห็นทั้งคลิปตอนที่นักเรียนที่อ้างถึงว่าเขาไปยั่วยุก่อนเนี่ยคือแต่ประเด็นก็คือว่าคุณธินกรคิดว่าสาเหตุที่ทำให้กลุ่มคนปกป้องสถาบันที่อยู่จุดหนึ่งแล้วเดินไปหาอีกจุดหนึ่งที่เขาอยู่ที่รถกระบะที่สำนักอครับ ธิการบดีเนี่ย

เฮ้ยน้องเองจบรามคำแหงนะเองเรียนรามคำแหงเหมือนพี่เนี่ย
เองทำอย่างนี้เพื่ออะไร เอาสถาบันเอามหาลัยรามคำแหงเนี่ย
มาด่าในหลวงเพื่ออะไร นะต้องการจะเดินไปถามน้องมัน นะ ที่ที่ที่ทางทางกลุ่มเนี่ยนะคะ
ถ้าเอาตามภาพแต่เดี๋ยวเราจะให้ดูภาพด้านอื่นด้วยนะคะ
คือภาพที่เห็นจะเดินไปถามแบบนี้แล้วคนที่เราจะเดินไปถามคือเดินไปหาใครคะ
นักศึกษาที่ปลาใส นักเรียนที่ใส่ชุดเนธนารีแล้วก็ชุดอื่น
หรือว่าเดินไปหารุ่นพี่คนที่บอก น้องอันนี้รุ่นน้องอีกคนหนึ่งนะครับ
ชื่อไอ้น้องกุ๊กที่มันอยู่บนรถเวที อ่าที่น้องมันเป็นแกนนำในการที่ อ่า
ผมตั้งใจเดินไปอย่างนั้นแต่ว่าภาพที่เห็นนี้นี่นี่
นี่คือภาพตอนหลังแล้วพอผมเดินไปสักระยะหนึ่งครับ
มันก็จะมีตำรวจกั้นนะครับ มีมีตำรวจกั้นแล้วเนี่ยครับ อ่า
สิ่งที่ผมว่าเด็กรามเนี่ยมันต้องไม่ควรทำ อยู่ไม่อยู่
พี่อย่ามาทำร้ายนักเรียนอย่ามาทำร้ายนักศึกษาไอเนี่ย ใช่
พอเดินไปเนี่ยคือมันไม่ผมไม่คิดนะว่าเหตุการณ์จะขึ้น
แล้วอยู่อย่าทำนั่นนะคือมันร้องลั่นแอ แอกันเชิงกันเลย
มีนักข่าวเยอะด้วย แล้วตกลงมาที่ไปเนี่ยคุณจรนะครับว่า
ถ้าสมมุติว่านี่ผมอายุสี่สิบเอ็ดแล้วนะผมผ่านกระบวนการมาเยอะ
ถ้าผมคิดที่มันไม่ดีนะเหตุการณ์อย่างนี้มันต้องได้ร้ายกว่านี้
แต่ผมเดินเพื่อจะไปหาน้องผม ตอนตอนขอขออนุญาตค่ะคือตอนที่ไปเนี่ย
ได้บอกมวลชนไหมว่าที่ไปจะเดินไปคุย แล้วบอกไหม อ่าผมบอกผมบอกเดี๋ยวผม
จะถามกุ๊กผมบอกผมบอก แล้วได้เจอหน้ากุ๊กนี่คือนันทพงศ์นะคะ
คือแล้วได้เจอกันถูกไหมได้ ได้ทันตะโกนคุยกันไหมคะ เจอกันตอนเจอ
ตอนเจอเนี่ยมันวุ่นวายแล้วตอนเจอเนี่ยมันเป็นอารมณ์อีกเรื่องหนึ่งแหละนะ
ก็ไม่ได้คุย อ่าได้คุยเจอกันเนี่ยเป็นอารมณ์ของความวุ่นวายแล้ว
แล้วน้องมันก็โดดกับรถหนีไปทิ้งเด็กเด็กเอาไว้ อะเดี๋ยวเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
คือเดี๋ยวฉันต้องฟังอีกฝั่งหนึ่งค่ะแต่เดี๋ยวช่วงที่สามเราจะมาคุยกับทั้งสองท่าน
แต่ว่าขอกระชับเพราะเดี๋ยวจะไม่ได้ดูมุมอื่นนะคะเดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงหน้า
คุณผู้ชมคะตอนเมื่อสักครู่นี้ที่ทางคุณธินกรพูดถึงเนี่ยคือนันทพงศ์ปานมาศถูกไหมคะคือกุ๊ก
ถูกไหมคะก็คือเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยที่หลังจากที่ออกจากคุกแล้วเนี่ยก็มามากับน้องๆนักศึกษาที่ถูกจับในวันที่สิบสามในรายการเรานะคะ
แล้วก็ ตอนนี้สัมภาษณ์ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเสียงแล้วนะคะแล้วก็ยังอยู่ที่ทางโรงพักด้วย
เราจะคุยกับกฤษณะไก่แก้วซึ่งก็เป็นเครือข่ายเดียวกันนะคะกฤษณะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่จอมขวัญครับ ค่ะคุณ
คุณกฤษณะเอาอย่างนี้นะคะถ้าถ้าสมมติพี่พี่สรุปความให้นะคะจากที่คุณธินกรและคุณพานสุวรรณบอกเนี่ยมันมีสองสองลักษณะคือลักษณะแรกคือว่าได้ตกลงกันผ่านรุ่นพี่รามคำแหงแล้วว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
คำถามคือตกลงเมื่อวานในมุมของเราเหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะอะไรคะ
ตรงนั้นคือบ้านของเราผมพูดได้เลยนั้นคือบ้านของเราเราจัดงานมาแล้วสี่ครั้งไม่เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะครับ
แล้วงานเนี่ยจริงผมจะจัดตั้งแต่วันที่ยี่สิบนะครับเพราะว่านันทพงศ์เนี่ยได้รับการประกันที่สิบเก้าถูกต้องไหมฮะ
แต่วันที่ยี่สิบเนี่ยทางผู้บริหารขอว่าคุณอย่าใช้เครื่องเสียงอะไรได้ไหม
เพราะว่ามันเป็นวันที่เลือกตั้งอธิการพวกผมก็ยอมหลบมาให้มาเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ
แล้วแล้วผมนะครับทีแรกประกาศจะจัดกันตรงลานพ่อขุนพวกผมก็ยอมหลบมาตรงหน้าตึกอธิการ
ซึ่งมันห่างไกลกันมากแล้วนะครับไม่ได้ยินเสียงปลาใส่เสียด้วยซ้ำนะครับ
เพราะฉะนั้นจะบอกถึงแล้วการที่คุณจะบอกว่าน้องน้องยั่วยุเนี่ยนะครับ
ซึ่งเป็นเด็กผมคิดว่าผู้ใหญ่อายุขนาดนี้ควรจะมีวุฒิภาวะมากกว่าเด็กนะครับ ถูกต้องไหมครับ
คือลักษณะของการเข้าไปเข้าไปยั่วยุของน้องๆนักเรียนเนี่ยนะคะอันนี้ในในส่วนของเครือข่ายรามเพื่อประชาธิปไตยรู้เรื่องไหม ไม่
ไม่ทราบครับเพราะว่าของพวกเราเนี่ยเป็นนักศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยถูกต้องไหมครับ
นั้นคือก็คือเป็นเด็กจากโรงเรียนใกล้เคียงไม่แน่ใจว่าเป็นสาธิตรามหรือว่าเป็น โรงเรียนเทพลีลานะครับ
ซึ่งโดยโดยโดยจริยธรรมผู้ใหญ่ทั่วไปแล้วครับ
การที่คุณจะไปถือโทษกับเด็กที่ผมก็ว่าไม่ใช่เรื่องแล้วนะครับ
เราไม่ได้สั่งให้เด็กไปใช่ไหม
ไม่ได้สั่งอยู่แล้วครับเพราะว่าพวกผมแค่บอกว่านัดรวมกันครับ
ค่ะเอ่อกฤษณะคะคือตอนที่น้องน้องนักเรียนไปไปแสดงจุดยืนของเขาเนี่ยนะคะ
หรือว่ามีการร้อง ร้องรำทำเพลงของเขาเนี่ย
มันเกิดขึ้นก่อนหรือหลังที่เราเริ่มปลาใสที่รถกระบะคะ
น่าจะเกิดขึ้นก่อนนะครับเพราะว่าผมเคลื่อนรถกระบะมาตรงบริเวณหน้าตึกอธิการเนี่ย
ประมาณห้าโมงตรงนะครับแล้วผมตั้งเครื่องเสียงตั้งเวที
ประมาณห้าโมงสิบเนี่ยทางขบวนฝั่งนู้นเนี่ยเริ่มเคลื่อนกันเข้ามานะครับ
เท่านั้นเองก็มากันแล้วครับ มาถึงก็ ฮะ น้องน้องนักเรียนเนี่ย เชิญค่ะ
เชิญค่ะคือเดินมาถึงก็มามาถึงบอกว่าไม่ต้อนรับคนจับจ้วงอะไรอย่างเงี้ย
ผมจาบจ้วงตรงไหนครับเหตุมันมีอะไรเหรอที่ทำที่บอกว่าพวกผมจาบจ้วง
คุณคุณกฤษณะตอนตอนน้องน้องนักเรียนมารวมกลุ่มกันเนี่ย
น้องที่อยู่ในกลุ่มตามคลิปในโซเชียลเนี่ยมีมาบอกไหมว่าพี่หนูเดินไปตรงนั้นมา
หนูอย่างนั้นอย่างนี้มามีคนมาบอกก่อนไหม
ไม่ได้พูดครับไม่ได้พูดครับมีมีน้องน้องมายืน
พอเราตั้งเวทีน้องก็มายืนกันหน้าเวทีประมาณสักยี่สิบสามสิบคนฮะ

ตอนที่ ข่าวก็น่าจะมีคลิปอยู่ในในช่วงที่ที่ที่ผมเริ่มปราศัยครับ
นี้คุณธินกรบอกว่าความตั้งใจของคุณธินกร
คือจะไปหากุ๊กนันทพงศ์เพื่อที่จะคุยกันเหมือนพี่น้องลามอะ
มันมีจังหวะที่สองคนนี้เขาได้เชิญค่ะ
คือจริงถ้าถ้าพี่มีความปรารถนาดี
ผมว่าพี่น่าจะโทรคุยหรือต่อสายกันได้นะครับเพราะว่าตรงนั้น
รามเนี่ยเราเราเรียกพี่เรียกน้องกันมาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่อุ้ยนะครับ
หรือพี่เอกหรือใครในพักสารแสงทองอะไรเนี่ย
เราเรียกพี่เรียกน้องกันมาตลอดนะครับแต่ณวันนี้เมื่อวานเนี่ย
ผมว่ามันมันมันไม่ไม่เหลือความเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยครับ
ได้ถามนันทพงศ์ไหมคะว่าจากข้อตกลงที่คุยกันแบบพี่น้องรามเนี่ย

คือตอนประมาณสักสี่โมงเกือบห้าโมงนะครับผมไม่แน่ใจเวลา
แล้วก็มีการพูดคุยกับนันทพงศ์ซึ่งอันนั้นผมไม่ทราบ

แล้วก็ยืนยันว่าจะไม่มีความรุนแรง

ตอนตอนที่เกิดชุลมุนเนี่ยนะคะ
มีมีใครทำอะไรเท่าที่เราสังเกตเห็นบ้างคะ
มีคนพยายามล้อมรถนะครับตบรถผมตีรถผม
แล้วก็พยายามล้มลำโพงนะครับแล้วแล้วก็มีคนโยนลำโพงขึ้นไปบนรถนะครับ
โดนขาน้องน้องแบมนะครับที่เป็นพิธีกรคู่ผมอยู่ข้างบนนั้นนะครับ
จนเอ็นเท้าฉีกครับ แล้วก็มีคนตะโกนว่า
อย่าจาบจ้วงไม่ต้อนรับคนจาบจ้วงอะไรพวกนี้ครับ
คุณคุณกฤษณะตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเมื่อสักครู่นี้เราคุยนอกรอบคุณธินกรบอกว่า
มีกลุ่มคนใส่เสื้อสีดำถูกไหมคะที่เข้าไปร่วมก่อเหตุด้วยถูกไหมคะ
เราพอจะบอกได้ไหมว่าคนใส่เสื้อสีดำเนี่ยที่มันปะปนอยู่คนล่างรถเนี่ยนะคะ

คือที่มีสีดำเนี่ยครับก็เป็นกลุ่มผมที่ใส่ข้างหน้าจะพิมพ์ว่าเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยนะครับ
แล้วก็มีที่เป็นน้องจากคณะศิลปกรรมครับ
แต่ยืนยันครับว่าคนที่ก่อเหตุโยนลำโพงไม่ใช่คนของเราแน่นอนครับยืนยันครับ
แล้วตอนตอนที่เกิดเหตุเสร็จแล้วเนี่ยนะคะเราก็คือออกไปจากมอลามเพื่อไปอยู่หน้าสอนอหัวหมากใช่ไหมคะ

ก็ประเด็นที่เดินไปเนี่ยครับถ้า ถ้าว่าเห็นเนี่ย
เราเราจะเห็นว่าตอนที่เกิดความวุ่นวายเนี่ยมันก็จะมีคนใส่เสื้อดำอยู่
สองสามคนซึ่งไอ้เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันมาจากไหน
เพราะพวกผมทั้งหมดเมื่อวานเนี่ยใส่เสื้อเหลืองกันเกือบทั้งหมด อ่า
แล้วที่เดินไปทีแรกเนี่ยก็ไม่ได้เกิดความวุ่นวายอะไร
แต่น้องเนี่ยต้องรับว่าน้องที่ยืนอยู่บนรถเนี่ยพูดก่อนว่า
พี่อย่ามาทำร้ายหนูอย่ามาทำร้ายหนูซึ่งอันนั้นเนี่ย
ผมเดินไปผมเดินไปคนแรกเลยแล้วก็ไม่มีใครทำร้ายใครนะครับ
ผมเนี่ยตั้งใจจะเดินไปหาไอ้น้องคุกด้วยซ้ำ
แต่พอจะหาน้องกุ๊กปั๊บเนี่ยก็โดนเนี่ยที่อยู่กันผมออกมา
บอกเฮ้ยปล่อยผมจะไปหาน้องผม
ผมจะเรียกมาคุยกันดูนะ ตอนที่คุณธินกรจะไปหาท่านท่านอื่นอื่นที่ตามมาค่ะ
เพื่อนเพื่อนที่ตามมาข้างหลัง มันเพิ่งมาหลังผมแล้ว
มาตอนที่มันการออกกันแล้ว ใช่แต่มันจะบอกว่าคือแต่แต่มันก็ห้าม
มันก็ยั้งกันไม่อยู่ถูกไหมอะ ใช่ครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณเฉยเนี่ย
คุณปล่อยเนี่ยจริงอย่างอย่างน้องเกนะ
มันก็น่าจะรู้จักวุฒิภาวะผมอยู่ว่าอย่างผมเนี่ยนะ
เดินไปเนี่ยจะไปก่อความวุ่นวายเหรอ อ่าเดี๋ยวขอไปกฤษณะ
กฤษณะว่ายังไงบ้างคะ อะผมคิดว่าคลิปที่นักข่าวถ่ายไว้ได้
น่าจะชัดเจนนะครับว่าพี่มีปฏิกิริยาอย่างไรตอนที่เดินเข้ามานะครับ
พี่ถือไมค์มาพี่พูดอะไรนะครับผมคิดว่ากล้องเนี่ยได้บันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดไว้แล้วนะครับ
ผมคิดว่าให้คนดูได้ตัดสินก็ได้ครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ
คุณกฤษณะตอนจังหวะนั้นเนี่ยไอ้มันมีโอกาสที่เหมือน
โทษนะคะคือคุณได้เห็นหน้ากันคุณต้องรู้จักกันอยู่แล้วเนี่ยนะ
ได้มีโอกาสตะโกนพูดกันอะไรกันบ้างไหมอะตอนนั้นอะ
ความพี่น้องรามคำแหงเนี่ยค่ะ คือเอาจริงจริงตอนนั้นเนี่ย
น้องผู้หญิงบนข้างบนเนี่ยก็ยกมือไหว้บอกขอพี่ขอนะครับ
แล้วมันก็มีคนที่คือจริงถ้าพี่จะมาเนี่ยนะครับ
ผมไม่แน่ใจพี่จะนำมวลชนมาทำไมถ้าพี่จะมาจริงมาพี่มาคนเดียวได้ไหม
หรือพี่มากับกลุ่มแก่นนำได้ไหมอย่างนี้ครับ
แต่ว่าที่มาเนี่ยทั้งภาพการที่ยกแผงเหล็ก
ซึ่งเจ้าหน้าที่กั้นไว้แล้วออกมาเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจว่า
ต้องต้องทำถึงขนาดนั้นทำไมนะฮะ กฤษณะเอาอย่างนี้นะคะ

ถือสายให้ให้รายการพี่ต่ออีกนิดนึงนะคะอ่า
ช่วงหน้ากลับมาคุยพร้อมกันนะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะกฤษณะยังอยู่ในสายกับเรานะคะ
ทางนี้พูดก่อนมีประเด็นอะไรอยากจะพูดนอกเหนือจากที่เขาชี้แจงมาคะ
เอาอย่างนี้ครับนะครับเมื่อกี้ถ้าพี่แปลความเนี่ย
น้องกฤษณะพูดว่าพี่เนี่ยเป็นคนเดินนำไปนะครับ
ผมถามดีครับว่าสามสี่ครั้งที่น้องจัดในรามเนี่ย
พี่เคยไปยุ่งเกี่ยวไหม มีเคยเคยเคยเกิดเหตุการณ์ที่มันไม่ดี
กระทบกระทั่งไหมทั้งทั้งที่ผมเชื่อนะว่าน้องน้องเหล่านี้เขาน่าจะรู้จัก
นิสัยผมดีว่าผมเป็นคนยังไงอืมถ้าถ้าผมคิดจะก่อกวนอะ
ผมไม่รอให้ถึงเมื่อวานหรอกไม่รอว่าผมมันต้องมาเดินนำมาเป็นเจ้าภาพ
เพราะฉะนั้นน้องต้องคิดประเด็นนี้ด้วย กฤษณะกฤษณะค่ะ ค่ะ
คือทางพี่เขาบอกว่าก็ที่บอกว่าจัดมาสามสี่ครั้งก็ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีปัญหาไง

ก็ที่มันไม่มีปัญหาเนี่ยผมก็คือโอเคอาจจะเป็นเพราะว่าผมจัดคนเดียว
อันนี้เข้าใจได้นะครับแต่ผมคิดว่าในเมื่อเรายืนยันว่า
มหาวิทยาลัยนะครับเป็นที่ปลอดภัยเป็นพื้นที่ที่มีเสรีภาพนะครับ
และ แม้แต่พรบชุมนุมเองก็ไม่ได้บังคับในมหาวิทยาลัย
ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นมันควรเป็นพื้นที่เปิดให้พูดคุยครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นต่างกันผมไม่ได้ผมไม่ได้แย้งว่าเราห้ามเห็นต่างกันนะ

แต่ความรุนแรงเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ครับ
ไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับใครก็ตามนะครับ
ผมไม่เคยสะใจนะครับเวลาที่ฝั่งตรงข้ามโดนอะไรอย่างผู้กองเร
ผมไม่เคยแสดงความสะใจอะไรออกมาเพราะผมคิดว่า
มันเป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่ควรได้รับอย่างเท่าเทียมกันอย่างเสมอกันนะครับ
ควรต้องได้รับความรุนแรงจากเหตุเพียงเพราะความเห็นต่างนะครับ

เรียนถามขอย้ำอีกทีว่าตกลงสาเหตุที่ทำให้ตัดสินใจเดินไปจากลานพ่อขุน
แล้วก็ไปที่รถกระบะตรงอธิการบดีเนี่ย
คือเพราะน้องมัธยมไปแสดงออกใกล้ใกล้จุดที่เราปลาใสเป็นเพราะเหตุนี้ป่ะคะ

อย่างนี้ครับ ผมน้อง ผมคุยกับน้องกฤษณะนิดหนึ่งในในฐานะที่รุ่นน้องนะพี่เป็นรุ่นพี่
น้องจัดมาสามสี่ครั้งไม่เคยมีใครขัดฝาง
ถ้าเอาว่าที่ต้นเหตุก่อนนะคุณจอมฝัน ไอ้ทางนี้เมื่อวานจัด
ถ้าเป็นผมนะผมหลีกเลยเมื่อวานผมจะไม่มาโดยด้วยเหตุผลประการอะไรทั้งพวงก็แล้วแต่
เป็นพื้นที่ ที่เราจะจัดกิจการเพราะมันไม่ได้ผิดอะไรแต่เราต้องนึกด้วยว่า
รามกำแหงเนี่ยเป็นมหาลัยที่มีบูรพกษัตริย์เป็นสัญลักษณ์อยู่
นั่นคือพ่อขุนรามคำแหง เดี๋ยวเวลาหมดเดี๋ยวฉันขอถามเอาประเด็นนั้น
อ่าเพื่ออะไรเพื่อจะไปพูดว่าทำไมจัดวันนี้

ที่มึงถึงมาด่าเจ้าด่านายหลวงเนี่ยที่ในรามเนี่ย

เดี๋ยวตกลงที่ตัวคุณธินกรจะเดินไป
เกี่ยวกับที่เด็กมัธยมเดินไปแสดงออก
แต่จะเดินไปถามว่าทำไมเขาถึงคิดอย่างนี้พูดอย่างนี้ใช่ไหม
มาที่คุณพานสุวรรณไม่ได้พูดคือที่ทางฝั่งกลุ่มทางผู้สวมเสื้อเหลืองเดินไป
เพราะสาเหตุอะไร ผมว่านะในลักษณะของมวลชนเนี่ย เขาก็จะบางทีก็มีอารมณ์

คือผมว่าผมพูดตรงไปตรงมา
อาจจะมีส่วนเล็กเล็กน้อยน้อยเพราะแต่ละคนเนี่ย
ก็มีอายุมากแล้วนะบางทีเป็นคนคุณป้าคุณยายแล้ว
มาชุมนุม มาร่วมแสดงพลังเนี่ย
คือคือการยั่วยุเนี่ยทุกไม่ว่าทุกเหตุการณ์ไหนแหละมันคือ
มันคือการนำพาไปสู่ความรุนแรงทั้งนั้น

ตกลงเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกับที่เด็กมัธยมไปแสดง

เขาจะมีอารมณ์ร่วมแบบไหนถูกไหมฮะมันอยู่ที่

มันส่งผลกับอารมณ์ความรู้สึกยังไง

ฉันเหลือแค่แค่หนึ่งนาทีต้องให้เขาเนอะ

พี่หมดเวลาแล้วโทษที ว่ายังไงบ้าง สาม จัดการที่ผ่านมาถามสำนักข่าวทุกสำนักได้นะครับ
ขอบเขตสูงสุดเรื่องที่ผมพูดคือการแก้รัฐธรรมนูญ
การปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เนี่ยไม่ได้อยู่ในเป้าหมายของเราแต่แรกไม่เชื่อถามนักข่าวส่วนนักได้

สามารถถ่ายทอดถ่ายทอดไลฟ์สดของงานที่ผมจัดได้

เพราะเราเห็นแล้วว่าการพูดสองเรื่องพร้อมกันมัน
เป็นการลดประเด็นการแก้รัฐธรรมนูญและ

คุณก็ไม่เข้าร่วมคณะราษฎรหกสามสิ เป็นเป้าหมายสูงสุดนะ

ทางกลุ่มยังจะยืนยันใช้พื้นที่มราม
ในการจัดครั้งต่อต่อไปไหมคะ

ขอโทษทั้งคุณกฤษณะขอโทษทั้งคุณธินกร
แล้วก็คุณพันสุวรรณขออภัยเวลาเราน้อยจริงนะคะ

วันนี้หมดเวลาของรายการนะคะขอบคุณคุณกฤษณะนะคะ

ดิฉันเชื่อว่าเดี๋ยวพี่น้องรามคงคุยกันเนาะ